มีทั้งอาหารเสริมมีทั้งผลิตภัณฑ์ต่างนะครับ
ก็ปรากฏว่าไม่ได้รับการรับรองจากทางออยนะไม่มีมาตรฐานนะครับ
ทีนี้ปัญหามันก็มีสืบเนื่องก็คือมีดาราหลายคนที่รับรีวิวโฆษณาการันตีสรรพคุณของสินค้า
แต่ว่าสินค้าเนี่ยเขามีออยอยู่ที่กล่องบรรจุภัณฑ์แต่เป็นหมายเลขออยปลอม
ทางดาราบอกว่าก็เห็นว่าผลิตภัณฑ์มันมีออยก็เลยรับรีวิวแต่ไม่รู้ว่าเป็นออยปลอม
ก็ตรวจแล้วเช็คแล้วนี่ก็เห็นว่ามีออยนี่ใช่ไหม ก็เนี่ยตำรวจบอกว่าก็เอาเป็นว่ามันก็เข้าข่ายความผิดนั่นแหละนะครับ
แจ้งรายชื่อตอนแรกเอาไว้หลายคนนะครับล่าสุดออกหมายเรียกสิบสามคนนะครับให้ทยอยมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
วันนี้นัดหมายให้มาห้าคนนะครับก็ขอเลื่อนไปสามมาสองนะฮะ หนึ่งในสองที่มานี่ครับนางเอกสาวสวยคนนี้ขวัญอุสามณีนะครับ วันนี้ก็มากับอีกคนนึงนะครับก็คือกนกฉัตร
เกี่ยวกับการไปรีวิวโฆษณาเครื่องสำอางด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือเกินจริงมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะฮะ
หลังจากไปรับรีวิวผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซรั่มนะครับ ตลอดการรับทราบข้อกล่าวหาวันนี้ทั้งคู่ก็มีทนายความมาด้วยนะครับ
ขวัญอุสามณีบอกว่าได้รับสารภาพตามที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหายอมรับว่าทั้งหมดเกิดจากความผิดพลาดที่ไม่ได้ตรวจสอบสินค้าให้รอบคอบที่รับงานก็เพียงเพราะว่าเห็นคนอื่นใช้แล้วไม่มีปัญหาใช้แล้วดี ซึ่งหลังเกิดเรื่องขึ้นจนถึงทุกวันนี้ไม่เคยรับรีวิวสินค้าอะไรอีกเลย ส่วนเรื่องทาง

เป็นคนจัดการดูแลต่อค่ะ คือเราได้ของใหม่ๆมาผู้หญิงอะนะคะ เราก็แบบตื่นเต้นเราก็ได้ใช้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าเราได้ไปตรวจสอบไหมคือเราไม่ทราบเราแค่เหมือนเห็นคนอื่นเขาใช้กันแล้วดีเหมือนบอกต่อเราก็เชื่อตามโฆษณาไปในนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ระยะเวลาที่เราใช้ก่อนใช้ประมาณกี่วัน เออคือเขาเอามาให้เราสองสามซองแล้วเราก็ใช้ไม่ได้นับว่ากี่วันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะเป็นอนุมานของเรา
ไปเองอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนทางด้านของไต้ฝุ่น เค พี เอ็น หรือว่านายกนกฉัตรเนี่ยนะคะก็ออกมาขอโทษแฟนคลับและประชาชนที่ติดตามผลงานยอมรับว่าพอรู้ผลว่าผลิตภัณฑ์มันมีปัญหาไม่ได้มาตรฐานเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอันตรายก็รีบลบคลิปที่เขารีวิวไปทันทีนะคะ
ส่วนตัวเคยลองใช้ผลิตภัณฑ์กินไปแค่สองซองก็เลยไม่เห็นผลอะไร
ก็เข้าให้ปากคำกับตำรวจรับทราบข้อกล่าวหายอมรับผิดทุกอย่างตามที่ได้ทำไป
ตำรวจก็ให้คำแนะนำทางคดีรวมถึงทิศทางว่าหลังจากนี้จะต้องมีการดำเนินการยังไง
ส่วนตัวไม่กังวลกับเรื่องที่ถูกดำเนินคดีแต่ว่าเป็นห่วงประชาชนอาจเข้าใจผิด
ซื้อสินค้ามาบริโภคโดยไม่ตรวจสอบให้ดี
รวมถึงใครที่จะรับงานรีวิวสินค้าหลังจากนี้ต้องตรวจสอบให้รอบครอบ
เพราะคดีนี้แม้ทดลองใช้ตรวจสอบเลขออยแล้ว
แต่ก็มีโอกาสที่เจอสินค้าไม่ได้มาตรฐานหรือออยปลอมได้ค่ะ
ก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือตำรวจแล้วก็อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละครับมันมันเป็นอะไรที่เกิดจากจากการที่เรากระทำลงไปในในในโซเชียลถึงแม้ถึงแม้ว่าแบบ
ตามเขาเรียกว่า ในในในสิ่งที่มี ได้ได้สั่งมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าในแง่กฎหมายผมไม่แน่ใจว่าหนักไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคือที่แน่ๆคือผิดกฎหมายครับ หนักใจไหมครับข้อกล่าวหาที่ทางตำรวจเขากล่าว ถามว่าหนักใจไหม
ผมก็มีหนักใจประมาณนึงนะครับ
แต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นอุทาหรณ์มากเลยว่า
ต่อไปถ้าเราจะบริโภคอะไรหรือว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ย
เราต้องศึกษาดีก่อนไม่ใช่แค่ว่า

หน่อย คือผมกินไปก็ประมาณสองซองแล้วผมเข้าใจว่าการกินแบบนี้อาจจะณตอนนั้นนะครับเข้าใจว่าการกินแบบนี้น่าจะกินในระยะยาวถึงจะเห็นผลแต่ผมรู้สึกว่าโอเคตอนนั้นผมไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ย
แล้วตอนที่เรารู้ผลผลในการพิสูจน์ออกมาแล้วเรารู้สึกตกใจไหมรู้สึกว่ามันเป็นอันตรายกับ
ทนายธีรศักดิ์ปัตสารีทนายความก็ยืนยันว่าไต้ฝุ่นไม่ได้มี
เจตนากระทำความผิดแล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
ที่สารแขวงพระนครใต้นะคะฐานความผิดก็คือโฆษณาคุณประโยชน์
คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวง
ให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรตามพรบอาหารปีสองพันห้าร้อย
ยี่สิบสอง ก็คือกรณีกรณีรีวิวสลิมมิ้วนะคะ ก็ศาลท่านได้
ประทับรับฟ้องอ่านคำฟ้องในคดีนี้ซึ่งไต้ฝุ่น
ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาสารพิพากษาว่าการกระทำ
ของนายกนกฉัดหรือไต้ฝุ่นเนี่ยค่ะเข้าข่าย
เป็นความผิดตามฟ้องให้จำคุกหนึ่งปีปรับ สามหมื่น บาท
แต่นายกระหนกฉัดหรือไต้ฝุ่นรับสารภาพเป็นประโยชน์
กับการพิจารณาคดีเป็นเหตุให้บรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือโทษจำคุกหกเดือนปรับเป็นเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ประกอบกับได้พิเคราะห์ถึงพฤติการแล้วพบว่าไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
สมควรให้โอกาสกลับตัวเป็นพลเมืองดี
สารจึงให้รอการลงโทษจำคุกไว้เป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ
ก็คือรอลงอายาไว้หนึ่งปีเรื่องของโทษจำคุก
หลังฟังคำพิพากษาเสร็จนะคะไต้ฝุ่นกับทนายความก็ขอบคุณศาล
ที่พิจารณาโทษสถานเบายืนยันว่าจะไม่รับรีวิวสินค้าในลักษณะนี้อีกค่ะ
คือไต้ฝุ่นเนี่ยถูกปรับหมื่นห้านะฮะจำคุกหนึ่งปีรอลงอาญา
โทษเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไต้ฝุ่นเนี่ยต้องไปสาร
เพราะว่าพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ดูแลคดีนี้บอกว่ามันก็ต้องแล้วแต่โทษหนักเบาของแต่ละคน
เพราะลักษณะการรีวิวไม่เหมือนกันค่ะอย่างขวัญอุสามณีนางเอกสาวที่มาในวันนี้เนี่ย
ข้อหาที่ถูกแจ้งของขวัญอุสามณีเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ซึ่งตรงนี้ทั้งโทษปรับหรือว่าจำคุกอะไรพวกนี้เนี่ย
ทางขวัญอุสามณีเขายินดีที่จะ เสียค่าปรับ ซึ่งตรงนี้ออยสามารถเปรียบเทียบปรับได้เลย
จากโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีเพราะฉะนั้นขวัญอุสามณี
พนักงานสอบสวนก็ให้ไปเสียค่าปรับที่ออยนะฮะที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ
แล้วก็เอาเอกสารยืนยันการเสียค่าปรับมาให้พนักงานสอบสวนพิจารณาเป็นหลักฐาน
เพื่อทำสำนวนมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง แต่ไต้ฝุ่นเขาก็ไปศาลเลยนะครับ
ขณะที่ผู้ต้องหากลุ่มแรกสิบสามคน ที่แบ่งเป็นคดีความผิดเกี่ยวกับเครื่องสำอางเก้าคน
คดีอาหารเสริมสี่คนนะครับวันนี้พนักงานสอบสวนให้มารับทราบข้อกล่าวหาห้าคนนะครับ
มาสองคนอีกสามคนขอเลื่อนนะครับก็คือ เพชรจ้านะกับภรรยาก็คือนิวเคลียร์นะครับ
ขอเลื่อนมาสิบสามมิถุนายนอีกคนนึงก็คือปันปันสุทัศตานะครับ
ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศนะครับยังไม่ได้แจ้งว่าจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเมื่อไหร่นะครับ
ส่วนผู้ที่จะต้องมารับทราบข้อกล่าวหาที่เหลือนะครับก็เหลืออีกสองวัน
คือวันที่สิบสองกับสิบสามมิถุนายนนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้ต้องผู้ต้องสงสัยนะฮะ
มีผู้ต้องสงสัยอีกยี่สิบสี่คนตำรวจกำลังพิจารณาว่าจะเข้าข่ายเป็นผู้ต้องหาหรือไม่
มันทำให้เห็นว่า หลายคนที่มารีวิวเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ ค่ะ เขาไม่ได้ทดลองจนเห็นผลจริง
แล้วมันก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้น อืมแล้วก็ทำให้เห็นถึงเรื่องของออยด้วยอะค่ะ
ออยก็เคยออกมาบอกว่าด้วยจำนวนเจ้าหน้าที่ของออยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากนัก
แล้วเดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์มันมีเยอะมากการที่จะเข้าไปตรวจสอบเขาใช้ลักษณะของการสุ่มตรวจ
คือตอนแรกแน่นอนก่อนจะออกมาขายได้ไปขออนุญาตผ่านทางออย.
ได้เลขออยมาแต่สินค้าบางอย่างเนี่ย
พอได้ออยมาแล้วไปปรับสูตรใหม่
แต่ใช้เลขออยเดิมแล้วก็ใส่สารบางอย่าง
ที่มันอาจจะเป็นโทษต่อสุขภาพอะไรแบบนี้
สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงออยก็บอกว่า
ก็ใช้ลักษณะของการสุ่มตรวจแต่มันอาจจะไม่ทั่วถึง
คือถ้าคุณเอาเลขออยไปเสิร์ชหาในเว็บไซต์ของออยเนี่ยเจอ

แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวผลิตภัณฑ์มันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ค่ะอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงเดี๋ยวพัก